เรียน ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ผมชัยธวัฒน์ตุลาธน ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ
ผมขออนุญาตเป็นตัวแทน เรียนประธานรัฐสภาว่า ในการโหวตรับรองให้แก่ผู้ที่จะถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้
ผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกล ไม่สามารถที่จะเห็นชอบได้
เหตุผลไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราไม่รู้จักหรือไม่มีข้อมูลนะครับ
อย่างที่ท่านสมาชิกบางท่าน ได้ลุกขึ้นอภิปรายและซักถาม
ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลอย่างครบถ้วนแล้ว
ตั้งแต่ก่อนวันเลือกตั้ง แล้วผมก็หวังว่าสมาชิกรัฐสภาของพวกเราทุกคน
ก็ควรจะให้ความสำคัญกับข่าวสารบ้านเมืองก่อนการเลือกตั้ง
และก็คิดว่าท่านน่าจะได้ใช้สิทธินั้นใช้วิจารณญาณวิจารณญาณนั้นไปแล้ว ในวันเลือกตั้ง
พร้อมกับประชาชนทุกคน แล้วก็เหตุผลที่ผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกล
ไม่สามารถที่จะเห็นชอบได้ในวันนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องคุณสมบัติของผู้ถูกเสนอชื่อ
อย่างที่มีการกล่าวหากันผ่านสื่อมวลชนหรือ อย่างที่ มีผู้นำส่งเอกสารให้กับสมาชิกรัฐสภาทุกคนในวันนี้
เหตุผลที่ผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกล ไม่สามารถ โหวตเห็นชอบได้นั้น
เป็นเหตุผลง่ายๆนะครับ
เพราะเราเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นอยู่ในขณะนี้
เป็นการจัดตั้งรัฐบาล ที่ ขัดต่อเจตจำนงของพี่น้องประชาชน
ที่ได้แสดงออกไปแล้วตรงไปตรงมา
ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพัน
ว่าประชาชนส่วนใหญ่ ต้องการยุติรัฐบาล
และระบบการเมืองที่สืบทอดอำนาจมาจาก

พวกเราพรรคก้าวไกลยังเห็นด้วยว่า
การจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นอยู่ในขณะนี้
ไม่ใช่การพยายามที่จะสลายขั้วความขัดแย้ง

แต่มันคือการต่อลมหายใจ

ที่ระบอบคอสชวางไว้และต้องการดำเนินสืบไป

การจัดตั้งรัฐบาลแบบพิเศษที่กำลังดำเนินการอยู่นี้
เป็นความจำเป็นทางการเมืองที่หลีกเลี่ยงไม่ได้

และนักการเมืองจำเป็นต้องกลืนเลือด
จำเป็นต้องจ่ายต้นทุนทางการเมืองมหาศาล
โดยมีวาระของประชาชนและวาระของประเทศเป็นตัวตั้ง
แต่ผมอยากจะชวนท่านประธานลองคิดใหม่นะครับ
ว่าแล้วอะไรคือราคา

ที่ประชาชนและสังคมไทย

ให้แก่การจัดตั้งรัฐบาลแบบพิเศษ

ราคาที่ประชาชนส่วนใหญ่

การเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
เคยเป็นวันแห่งความหวัง

เสียงของพวกเขา
จะทำให้การเมืองไทยออกจากระบบ
ที่เป็นมรดกของคณะรัฐประหารได้ในที่สุด

พวกเขาหวังว่า

จะทำให้การเมืองของไทย

ไม่ใช่เดินวนกลับไปสู่อดีต
อย่างที่พวกเขารับรู้กันอยู่ในขณะนี้

ราคาที่ประชาชนส่วนใหญ่ต้องจ่าย
ให้กับการจัดตั้งรัฐบาลแผ่พิเศษ

พี่น้องประชาชนเคยเชื่อจริงๆ
ว่าในระบอบประชาธิปไตย

คืออำนาจของประชาชน
แต่เมื่อพวกเขาออกไปใช้อำนาจด้วยตนเองแล้วนะครับ
ในวันเลือกตั้งเมื่อวันที่สิบสี่

การจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง
กลับกลายเป็นการจัดตั้งรัฐบาลแบบพิเศษ
ที่อนุญาต ให้ประชาชน
ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้ง

แต่จะไม่มีวันยอมให้อำนาจ

นั่นคือราคาที่พี่น้องประชาชนต้องจ่าย

ว่าตอนนี้ระบอบประชาธิปไตยของบ้านเรา
กลายเป็นระบอบประชาธิปไตย
อันมีประชาชนเป็นไม้ประดับ
ไม่ใช่เจ้าของอำนาจอธิปไตย

ราคาที่ประชาชนส่วนใหญ่ต้องจ่าย

การจัดตั้งรัฐบาลแบบพิเศษ
กำลังทำให้พวกเราสูญเสียต้นทุนทางสังคม

นั่นคือความศรัทธาของประชาชนในระบบรัฐสภา
ความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชน
เป็นพื้นฐานสำคัญในระบอบประชาธิปไตย
และเมื่อไหร่ที่ประชาชนหมดศรัทธาต่อระบบการเมือง
หรือสถาบันทางการเมืองใดแล้ว
นั่นย่อมเป็นอันตราย
เป็นสัญญาณอันตรายต่อการเมืองของเราในอนาคต

ผมอยากจะฝากความหวังดี

หัวใจ ของปัญหาความขัดแย้งในทางการเมืองในช่วง
สองทศวรรษที่ผ่านมา
คือการปะทะ ขัดแย้งกันระหว่างอำนาจของประชาชน
ที่แสดงออกผ่านการเลือกตั้ง
กับอำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชน
ท่านประธานครับจนถึงวันนี้
เรายังหาทางออกจากการเมืองอันนี้ไม่ได้
แล้วเราเห็นว่า ทางออกจากความขัดแย้งทางการเมืองที่ยืดเยื้อนี้
ไม่ใช่ การสลายขั้วความขัดแย้ง อย่างผิวเผิน
ด้วยการจัดตั้งรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้ว
แต่ทางออกที่พวกเราต้องช่วยกันแสวงหา
คือระบบการเมืองที่จะกลายเป็นฉันธามติใหม่
โดยวางอยู่บนหลักการพื้นฐานสำคัญที่ว่า
อำนาจสูงสุดต้องเป็นของประชาชนครับ
แล้วเมื่อไหร่ที่เรายังสยบยอม
หรือต่อลมหายใจ ให้กับ ระบบที่เราเรียกกันว่าประชาธิปไตย
แต่ตอบไม่ได้ว่าประชาชนอยู่ตรงไหนในระบบนี้
เราจะไม่มีหาทางออก หรือสลายความขัดแย้งได้ครับ
เมื่อไหร่เรายังสยบยอม และต่อลมหายใจให้กับระบอบการเมือง
ที่ บอกว่าเป็นประชาธิปไตย
แต่ไม่ยอมเคารพอำนาจประชาชน
เมื่อนั้น ประชาชนจะสูญสิ้นศรัทธาต่อระบบการเมืองของเราในที่สุด
และมันสุ่มเสี่ยง ที่จะทำให้เกิดความขัดแย้ง รุนแรงในทางการเมืองได้ในอนาคต
นี่คือความหวังดีที่ผมเองในฐานะผู้แทนของพรรคก้าวไกล
ทุกคน ว่าเราเองก็ไม่ได้อยากเห็นอนาคตแบบนี้
สุดท้ายครับ ผมอยากจะเรียนประธานสภาผ่านไปยังพี่น้องประชาชนนะครับว่า
แน่นอนครับ ผมทราบดีว่าพี่น้องประชาชนจำนวนมาก
นับล้านคน กำลังผิดหวัง กำลังโกรธ หรือ กำลังคับข้องใจ กับการเมือง ที่เกิดขึ้น
แต่ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชน นะครับ ผ่านประธานรัฐสภาอย่างนี้ว่า
การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมามันได้สะท้อนแล้วว่า สังคมไทยได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว
แต่มันยังอาจจะยังเปลี่ยนไม่มากพอ ดังนั้นแม้ว่าท่านจะไม่พอใจ
ท่านจะผิดหวัง ท่านจะคับข้องใจ แต่ขออย่าให้หันหลังให้กับการเมือง
เราต้องช่วยกัน คนละไม้คนละมือ เข้ามามีส่วนร่วมทางการเมือง
และเปลี่ยนแปลงมันให้ได้ ทำให้การเมืองของเรา
ทำให้ระบอบประชาธิปไตยของเรา เป็นประชาธิปไตยจริงๆ
ทำให้อำนาจสูงสุดในประเทศนี้เป็นของประชาชนจริงๆ